คุณผู้ชมดูเหตุการณ์เป็นเหตุฆาตกรรมที่เกิดขึ้นค่ะ

เจ้าหน้าที่เขาไปพบศพผู้หญิงถูกฆ่า
แล้วก็เอาศพมาทิ้งริมคลองชลประธานที่นครสวรรค์

จุดตรงนี้มันเป็นป่ารกทึบอยู่ริมคลองชลประธานชัยนาฏป่าศักดิ์
ในพื้นที่บ้านหนองจิกรีที่ตาคลีนครสวรรค์นะคะ
นี่ตอนที่กู้ภัยเอาร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมา
คุณผู้ชมคะสภาพศพก็เริ่มอืดแล้ว
สวมกางเกงยีนเสื้อแขนยาวสีเขียวเข้ม

โดนของมีคมกรีดใบหน้าตั้งแต่หน้าผากลงมาถึงจมูก
แล้วที่คอก็มีเชือกไนลอนมัดอยู่
น่าจะเสียชีวิตมาประมาณสามวันแล้วนะคะ
ทีนี้ ตอนที่กำลังตรวจสอบสภาพศพอยู่เนี่ย
สามีของผู้ตายเดินทางมาถึงก็คือนายสุภาชัยทองคำค่ะ
พอเขาเห็นเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยคือภรรยาของเขา
ชื่อว่านางสาวมนชายาเศษวารีหรือว่าไฟล์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

ว่าภรรยาหายออกไปจากบ้านตั้งแต่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
แต่ตอนภรรยาหายออกไปจากบ้านคือภรรยามีเหตุมีผลนะ
ใช่ค่ะตอนนั้นเนี่ยภรรยาเขาขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน
จะเอาเอกสารไปยื่นกับเจ้าหน้าที่อสม.
เพราะอะไรคุณเตรียมจะฉีดวัคซีนโควิด
หลังจากนั้นนะคะสามีก็ติดต่อภรรยาไม่ได้เลย

นอกจากนี้เนี่ยนะคะผู้ใหญ่บ้านก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าสามีภรรยาคู่นี้เขารักกันดี
ก็มีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างตามภาษา
ปัจจุบันมีลูกชายคนนึงแล้วฝ่ายผู้หญิงมาจากจังหวัดอื่น
แต่ว่ามาอยู่กินกับสามีที่หมู่บ้านแห่งนี้
แล้วก่อนหน้านี้ลูกสาวคนเล็กของทั้งคู่

จมน้ำอยู่ใกล้กับจุดที่พบศพผู้เป็นแม่นี่แหละค่ะ
แล้วสามีภรรยาคู่นี้เขาก็มีอาชีพ
ทำสวนชมพู่อยู่ฝั่งตรงข้ามจุดที่เกิดเหตุ
คือสวนชมพู่แล้วก็บ้านอยู่แค่ฝั่งตรงข้ามเองนะ

แต่ก่อนหน้านั้นตัวสามีโอ้โหขี่รถจักรยานยนต์ตาม
หาภรรยา สองสาม วันหาไม่เจอ

ที่สุดกลายเป็นศพใกล้บ้านเนี่ยนะฮะ
ก็เนี่ยค่ะทีนี้สาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ตำรวจสพตาคลีก็อยู่ระหว่างการสอบสวน

อย่างภาพเมื่อเช้าที่ผ่านมาเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานที่นครสวรรค์เนี่ย
ร่วมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิการกุศลตาคลี
ก็เอาชุดประดาน้ำกว่าห้านาย
ลงสำรวจในคลองชายนาฏป่าศักดิ์
จุดตรงนี้แหละค่ะที่พบศพนางสาวมนชายา

ว่ารถจักรยานยนต์แล้วก็กระเป๋าสะพายของผู้ตายเนี่ย

แล้วก็คิดว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะเอากระเป๋าสะพาย
เอารถจักรยานยนต์ไปทิ้งไว้ในคลอง

ดังนั้นทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งกระเป๋าเนี่ย

ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปด้วย

คือแหล่งข่าวก็ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เรา
ให้ข้อมูลกับนักข่าวของเรานะคะ
ว่าผู้ตายเนี่ยมีชายหนุ่มมาติดพันธุ์
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปตามหาชายหนุ่มที่มาติดพันธุ์คนนั้น
เพื่อเอาตัวมาสอบปากคำที่โรงพักเพิ่มเติมด้วย
แล้วส่วนสามีของผู้ตายนักข่าวของเราก็

ปรากฏว่าสามีคือเขายังไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์นะคะ
อะเดี๋ยวเรื่องนี้ยังตามหาตัวคนร้ายไม่เจอ
เจ้าหน้าที่ยังคงทำงานกันอย่างต่อเนื่อง
เดี๋ยวมีความคืบหน้า เพิ่มเติมยังไงรายงานให้ทราบค่ะ ครับ